สุดท้าย

ในวันนี้เราขอปิดท้ายด้วยเมนูเย็นตะโฟเจ้าดัง
ครองใจชาวภูเก็ตมานานกว่า สี่สิบสอง ปี
ร้านนี้เขาจะมีอะไรเป็นสูตรเด็ดมัดใจลูกค้า
ให้คุณน็อตพาไปดูเลยดีกว่าค่ะ
เดินทางมาที่ถนนดีบุกนะครับของจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับ

เปิดมายาวนานกว่า สี่สิบสอง ปีแล้วครับผม
ร้านนี้นะครับมีสูตรเด็ดอยู่ที่เขานำเอาซอสตีเจียว

ผสมผสานกับซอสเย็นตะโฟ
จนได้ซอสที่มีเอกลักษณ์พิเศษนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นกับร้านเย็นตะโฟสามพี่น้องเลยครับ

นี่ผมมาตามหาเย็นตะโฟสูตรพิเศษของชาวภูเก็ต
ที่เขาบอกว่ามีใส่น้ำซอสที่เรียกว่า

ตี๋เจียวก็คือเป็นซอสของของคนภูเก็ตนะครับ
ทำเองอะไรอย่างเงี้ยของสุดที่นี่เลยที่อื่นไม่มีค่ะ

ค่ะเห็นศูนย์เมื่อก่อนนี้นะเห็นได้ยินเขาพูดนะ
แล้วก็น้ำปกเปี้ยอะไรที่ว่าของภูเก็ต
ก็คือจะใช้กับอาหารชนิดอื่นด้วยใช่ในเย็นตะโฟนี่เขาใส่กันไหมครับ
อื่นอื่นเขาใส่กันไหม ตรงนี้ไม่ทราบค่ะ แต่ร้านพี่นี่ใส่มาตลอดเลย
ตั้งแต่เปิดร้านเลย ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวขอบุกในครัวได้ไหมครับ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็แล้วกัน ค่ะตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยฮะ เอาละครับ
ไปเลยครับผม ไปเลยฮะ ค่ะ ไปเลยค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราบุกเข้ามาดูส่วนผสมของเย็นตะโฟของทางร้านดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะผมมีอะไรบ้างครับตรงนี้มีอะไรบ้าง
อันนู้นไก่สุดคืออะไร กุ้งทอด เลือก ค่ะกุ้งทอดค่ะ ค่ะ แล้วก็ถัดมาต้องตัวสดสดนะคะ
อันนี้เป็นกุ้งสดเลยกุ้งทะเลค่ะกุ้งทะเลนะฮะแล้วนำมาชุบแป้งทอด ค่ะใช่ครับผม
ทอดให้กรอบทั้งตัวเลยนะครับผม ต่อมาคืออะไรครับ เอาไปทอดก่อน ใช่ค่ะ เต้าหู้ค่ะ
หมูทอดก่อนนะอันนี้ อันนั้นอะไร หมูแดงอันนี้ทำเอง อันนี้หือกล้วย หมูแดง
ค่ะย่างเองใช้หมูส่วนไหนครับ เนื้อสะโพกทำไมใช้เนื้อสะโพกอะ เนื้อสะโพก
ช่วงนั้นเนื้อมันจะอร่อยนะคะ เนื้อแดงเยอะด้วย ค่ะ เนื้อจะอร่อย นำมาหมักนานไหม
หมักนานไหม สองชั่วโมงใส่เครื่องเทศอะไรบ้างครับ ก็สองชั่วโมง กระเทียมเอ่อ
น้ำปลา น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ก็ปรุงรสเอาไว้แล้วก็หมักทิ้งไว้สองชั่วโมง
ก็นำมาย่างใช่ไหมค่ะนำมาย่างนะครับผมให้ให้สุกแล้วก็มาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กแบบนี้
นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกไหม อ๋อในนี้คือคือเครื่องก็มีแค่นี้ มีแค่นี้นะ
แล้วก็มีเลือดปลาหมึก อ่าเลือดกับปลาหมึกกรอบเส้นเรามีเส้นอะไรบ้าง
เส้นก็มีเส้นใหญ่บะหมี่เส้นหมี่แล้วก็เส้นเล็ก มาถึงตรงนี้นี่คือ
ซอสเย็นตะโฟค่ะ ก็มีตีเจียวแล้วก็หลายอย่างนะคะ ซอสเย็นตะโฟในนี้ใส่อะไรบ้างเอ่ย มีหลายอย่างเลย
ตีเจียวนี่ผสมในนี้เรียบร้อยแล้ว อะโอเค ค่ะ ค่ะอืม
น้ำหรือแห้งคะ น้ำนะอ่าได้เลยค่ะ น้ำน้ำน้ำ
เชิญนั่งเลยค่ะ ซอสเย็นตะโฟของที่นี่นะคะ
เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ
เพราะมีความเข้มข้นกลมกล่อม
และไม่เหมือนกับที่อื่นที่เคยทาน
นั่นก็เพราะว่าซอสเย็นตะโฟของที่นี่
มีซอสตีเจียวใส่ลงไปด้วย

และความกลมกล่อมนั่นเองค่ะ

จี้หลีบอกว่าเป็นความลับที่ส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว

คงต้องลองมาชิมกันอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ

เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมจะชิมเย็นตะโฟ

จากการใส่ตัวตีเจียวเข้าไปด้วย

จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลย
แตกต่างกับเย็นตะโฟที่เราทานทั่วไปนิดเดียว

ก็จะเป็นเย็นตะโฟที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองเรามาลอง

กุ้งทอดนะฮะตัวนี้นะฮะ

ประวัติของความเป็นมาของทางร้านเย็นตะโฟ

ครับผมเปิดมากี่ปีแล้วครับ สี่สิบกว่าแล้ว

อดมาจากคุณพ่ออะไรอย่างนี้เพราะว่าคุณพ่อทำมาแล้วก็รุ่นลูกอย่างนี้ก็สานต่อ
จำได้ก็ตอนที่ว่าตอนนั้นก็คุณพ่อก็ขายแล้วก็ช่วยช่วยอยู่เหมือนกัน
ช่วยอยู่แล้วก็พอคุณพ่อแบบอายุมากแล้วก็ อ่าก็ทำต่อ
เราก็เลยทำต่อเลย ตอนที่มาทำต่ออายุเท่าไหร่ครับ ค่ะใช่ค่ะ
ก็ตอนนั้นทำทำต่อตอนนั้นเปิดร้านก็กี่ปีอะ

ตั้งแต่สองห้าหนึ่งหกเลยป่ะ ค่ะแต่ยังวัยรุ่นอยู่ อ้าวถ้าอย่างนั้น

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เปิดคุณพ่อก็ยังอยู่ คุณพ่อ
คือพอเปิดร้านก็ช่วยกัน
คือคุณพ่อเปิดร้านตั้งแต่ปีสองสองพันห้าร้อยสิบหก

ก็ช่วยเสิร์ฟช่วยอะไร ช่วยเสิร์ฟช่วยล้าง
ปีไหนได้มาดูแลร้านเต็มที่คุณพ่อวางมือ

ตอนนี้มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว อยู่ที่นี่สอง
ก็จำได้ตอนที่ว่าสานต่อจากคุณพ่อก็ลูกค้าเก่าๆ

ลูกค้าบอกว่าเราทำเหมือนคุณพ่อรสชาติเหมือนกันไหม ก็

ใช่ไหมครับผม ครับผม นี่ลูกค้าพูดนะคะ

เหมือนคุณพ่อทำไหมรสชาติเหมือนคุณพ่อทำไหม

ลูกค้าบอกว่าอร่อยเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม.

รู้สึกไงบ้างครับที่ได้สารต่อกิจการของพ่อคุณแม่

ไม่เอาละเอาตรงนี้ละ ตรงนี้พอแล้วค่ะเพราะอายุมากแล้ว ชื่อ
มาจากไหนครับสามพี่น้อง คือเขาตั้งให้ น่าจะ ใครตั้งให้ ลูกค้าตั้งให้แสดงว่าก่อนอันนี้ไม่มี
ชื่อร้าน ไม่มี ไม่เคยมีชื่อ ไม่มี ตั้งแต่ต้นก็ไม่มี

วุ่นวายทีเดียวลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลย
น้องมายังไงตั้งอยู่ที่ไหนครับ ถนนดีบุกนะครับ อ่าครับผมก็สามารถโทรมาได้มีเปิดปิดกี่โมงครับ ปิดกี่โมงครับ มีวันหยุดไหมครับ วันอาทิตย์หยุดไม่ต้องมาเปิดจันทร์ถึงเสาร์ เขาเรียกว่าถนนดีบุกค่ะ ค่ะ เก้าโมงเช้า ปิดหกโมงครึ่ง มีค่ะทุกวันอาทิตย์
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับผมคุณผู้ชม

การเราจบแล้วก็สามารถมาทานที่ร้านได้เลย

ไม่ว่าเราจะกลับมาออนทัวร์ที่จังหวัดภูเก็ตแห่งนี้กี่ครั้ง
ที่นี่ก็ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ค้นหา
อย่างเช่นในวันนี้ที่เราได้พบกับสามเมนูเส้นอนาชาติ
ที่ส่งต่อความอร่อยมาอย่างยาวนาน
ทำให้เราได้เห็นถึงความใส่ใจในการรักษามาตรฐาน
ความอร่อยให้เหมือนที่คุณพ่อสร้างขึ้นมา
และความตั้งใจที่รวบรวมอาหารพื้นเมืองเอาไว้ด้วยกัน
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับเอกลักษณ์ของเมืองภูเก็ต
รวมไปถึงพลังและแรงบันดาลใจของสามพี่น้อง
ที่ช่วยกันสารต่อเมนูเย็นตะโฟกับซอสแดงสูตรลับเฉพาะของบรรพบุรุษ

เรียกว่าคุ้มค่ากับการเดินทางจริงๆเลยล่ะค่ะ
ที่ให้พื้นที่สวยเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราในวันนี้นะคะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเรายังคงออนทัวร์ในจังหวัดภูเก็ตกันต่อ
ซึ่งเราจะพาไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในร้านเก๋
และคาเฟ่สวยๆ เพื่อไปเรียนรู้เรื่องราวของหมี่หุ้นแกงปู ในคาเฟ่น้องหมี
หรือจะเป็นบะหมี่หมูแฮมยูนานเจ้าเดียวในภูเก็ต
เมนูแพนเน่ต้มยำซีฟู้ดที่รังสรรค์จากซอสต้มยำ
ที่สามารถนำไปทำได้หลากหลายเมนู
รวมถึงสปาเกตตี้ครีมซอสกุ้งย่างไข่กุ้ง
กับวิธีการทำพาสต้าแบบว่าฝูพาสต้า
เพราะฉะนั้นวันเสาร์หน้าเวลาเที่ยงตรงก็มานั่งรอที่หน้าจอกันได้เลยค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ